ต้องยอมรับว่าเรื่องของความเชื่อกับคนไทยมันก็อยู่คู่กันมานานแล้ว
โดยเฉพาะเมื่อมีอะไรที่มันมีความแบบแปลกน่าตื่นตาตื่นใจ
เราก็ต้องตามไปดูเหมือนที่จังหวัดสุโขทัย
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมตื่นตาตื่นใจกันอีกแล้ว
ที่เห็นอยู่นี่คือพญาเต่าเรือน
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเชื่อกันว่าจะมาให้โชคให้ลาบ
ทำให้เงินทองเนี่ยไหลมาเทมา
คุณดูลักษณะของพญาเต่าเรือนก่อนนะ
ก็คือจะเป็นเต่าที่ตัวเต่าเนี่ยทำมาจากไม้นะคะคุณผู้ชม
แต่ส่วนของกระดองเต่าเนี่ยเป็นกระดองเต่าของจริง
ซึ่งเต่าตัวนี้ตายไปแล้วก็เลยนำกระดองเต่าเนี่ยมาเก็บไว้แล้วก็ทำตัวไม้เนี่ยให้เหมือนเป็นรูปร่างของเต่าเพิ่มเติมส่วนหัวส่วนขาไปนะคะ
แต่บนกระดองเต่าจะมีแผ่นทองติดอยู่ครับนี่อย่างที่เคาะเคาะเรียกคุณอยู่แบบนี้นะคะ
แล้วก็จะมีกระดาษเขียนเป็นอักษรโบราณด้วยเห็นไหมติดอยู่บนกระดองเต่าแบบนี้เลย
คุณลุงจำลองเจ้าของบ้านเล่าให้ฟังนะคะบอกว่าก่อนหน้านี้นะมีบรรดานักเสี่ยงโชค
มาขอโชคขอลาบจากพญาเต่าเรือนที่บ้านคุณลุงจำลองกันเยอะเลย
คุณผู้ชมคะนักเสี่ยงโชคเนี่ยเขามาถึงเนี่ยเขาจะมาดูตรงไหนรู้ไหม
นี่นี่หยดติ้งติ้งติ้งอย่างนี้ โอ้ ดูจากน้ำตาเทียนค่ะคุณ ครับ
ดูจากบริเวณรอบแล้วก็ดูจากน้ำตาเทียนที่หยดลงไปในขันน้ำมนต์ที่เตรียมไว้
ซึ่งแต่ละคนที่มาเฮ้ยบางคนเขาบอกว่าเขาได้โชคได้ลาบจากพญาเต่าเรือนจริง
คุณผู้ชมแต่ดูกันเอาเองนะคะงานนี้บอกเลยว่า
ไม่ได้ยืนยันว่าใครไปแล้วจะได้โชคได้ลาบกันทุกคน
แต่มันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล
เราจะไม่นำเสนอเดี๋ยวก็หาว่าจะหวงของเปล่า

ไม่ต้องไปเองหรอกดูตลอดข่าวครบจบที่เดียว